กรณีในโลกโซเชียลตอนนี้มีกระแสนะคะสำหรับกระแสคนที่ออกมา
ตามหาคนที่ไม่ใส่ชุดดำมีกระแสแอนตี้การหาการล่าแม่มด
ซึ่งผู้ที่มาโพสต์เรื่องนี้หนึ่งคนก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตร
หรือว่าอุ้งอิ๊งค่ะเรื่องนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
เห็นด้วยกับการที่ไม่ควรไปตำหนิผู้ที่ไม่แต่งกายใส่ชุดดำค่ะ
เมื่อวานนี้นางสาวแพทองทานชินวัฒน์หรืออุ้งอิ๊ง
ลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี

อย่าไปว่าคนที่เขาไม่ใส่ชุดไว้ทุกข์เพราะเขาอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้
อย่าไปด่าคนที่เขาไม่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นขาวดำ
ความจงรักภักดีของเขาอาจแสดงออกด้านอื่นก็ได้
อย่าไปเกลียดคนที่เขาลงรูปไปกินไปเที่ยว
เป็นวิธีที่ทำให้เขาคลายความโศกเศร้าก็ได้
ทุกชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป
เปิดใจให้กว้างอย่ามัวแต่ไปจับผิดคนอื่นค่ะ

ก็มีคนเข้ามากดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
รวมไปถึงทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี
เห็นด้วยนะ บางทีเราอาจต้องผ่อนทุกข์ในใจเราบ้าง

ขณะที่นางสาวแพทองทานก็ได้เข้ามาตอบกลับค่ะ
บอกว่าขอถวายกำลังใจให้กับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา
โดยก็มีผู้คนในสังคมออนไลน์อีกจำนวนมาก
เข้ามาถวายกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ